ทำไม เร็วนี้จะมีข่าวนักร้องเลิกกัน
นักร้องที่ไหนอะ ชอบจังเลย เออเร็วๆนี้
นักร้องที่ไหนใบ้หน่อย อุ้ยไม่เดี๋ยวใบ้เดี๋ยว

เขียนเขียนเขียนเขียนเขียนแล้วพี่หนุ่มเขียนหน่อยนะ เลิกกันแสดงเป็นนักร้องทั้งคู่
เลิกกันนักร้องกับ ทั้งคู่ทั้งคู่เลย นักร้องดังเลย

ดังมากอะ